สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วข้าวใส่ไข่ข้าวใส่ไข่เฮ้ยอะไร
ข่าวใส่ไข่ เอาลืมสด สดแล้วไง สดสิ สดสิ
มาไง เพิ่งมาแล้วก็วิ่งเข้ามาแบบโอ้ อะไร ไม่ใช่มานานแล้ว ผ้ามันมัน
แล้วใส่ชุดนอนมาทำไม พระตวน ไปกับเขาด้วยสบายดีนะคะ
สบายค่ะ เออช่วงนี้ร้อนเงิน คุณมาหลายๆวันคะ
ค่ะ ก็แม่ไม่อยู่ไงแม่ม้าไม่อยู่ไง

ก็จะมีการรายงานสดจากสารรัฐธรรมนูล

วันนี้ถือว่าเป็นการชี้ชะตาของคุณธนทรเลยล่ะ
ว่าเขายังจะอยู่

ก็ได้ข้อความที่ชัดเจนพอสมควร ครับ
วันนี้ ได้วินิจฉัย

ถ้าคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกถ้าคุณขึ้นนกแอร์เนี่ย

ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสื่อที่อยู่บนเครื่องบิน
จำได้จำได้ ก็เป็นของของเขานี่แหละนะ

จะสื่อสิ่งพิมพ์แล้วมีสื่ออีกไหม ไม่มีสื่อสิ่ง

เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่เราเชื่อว่า

ครั้งหนึ่งคุณธนทรเคยเอาหนังสือมาให้ดูแล้วล่ะว่าใน

คุณธนทรส่วนใหญ่คำตอบที่คุณธนทร

จำไม่ได้เวลาเนี่ยคาดเคลื่อน

มันเป็นการตอบที่เซฟที่สุดแล้วล่ะคำว่าจำ
ไม่ได้เนี่ยเป็นการตอบที่เซฟที่สุดแล้วนะฮะวันนี้ คำถามอีกหนึ่ง
คำถามก็บอกว่าจะมีการปิดกิจการของบริษัทวีรักมีเดียที่จริงแล้ว
คนที่จะสมัครสอสอก็คือจะต้องไม่เกี่ยวกับสื่อแต่ความจริงแล้ว
เดี๋ยวคุณจะต้องไปไล่ต่อนะครับเพราะสอสอในสภานี้ถือหุ้นสื่ออีกประมาณสี่สิบกว่าคน
อีกสี่สิบกว่าคน อีกสี่สิบกว่าคนคุณจะอุ้ยทำไมอ่านข่าวเที่ยง
ใจก็คุณพูดสี่สิบคนอีกทีผมก็อุ้ยเท่านั้นแหละผมก็ตกใจไง
แต่คำนี้หมวยก็พูดตอนบ่ายนะทำไมเธอไม่คุยกับหมวย หมวยพูด
อ่านคำวินิจฉัยนะฮะว่าคำวินิจฉัยของกกตชอบด้วยรัฐธรรมนูญ

ปิดกิจการตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนในปี สองพันห้า
เรามีการเลือกตั้งในเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

แต่บริษัทยังสามารถประกอบกิจการเมื่อใดก็ได้
ดังนั้นบริษัทวีรักมีเดียยังคงประกอบกิจการสื่อ
ในวันที่อนาคตใหม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ที่รับสมัครรับเลือกตั้งคือวันที่หกกุมภาพันธ์

ยังไม่มีการจดทะเบียนหรือขอยกเลิกกิจการ

การเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นไปยังนายทะเบียน
คุณธนทรยังหาเสียงอยู่ที่บุรีรำอยู่
ตอนนั้นที่เขาแบบเป็นข่าวกันเนี่ยนะฮะ
ทำให้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจมีลักษณะต้องห้าม

ซึ่งเป็นวันโอนหุ้นภายในครอบครัว
ผลการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยว่า
สมาชิกภาพสอสอของนายธนทร

สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูล

มีคำสั่งให้คุณธนทรหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรม
ญมาตราแปดสิบสองวรรคสองก็คือวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมวันที่เปิดสภาซึ่งคุณธนาธรเข้าไปแป๊บเดียวขึ้นไปในสภาแป๊บหนึ่งแล้วบอกโอเคครับผมจะขอยุติหน้าที่ของผม
แต่ครั้งนี้เมื่อสมาชิกภาพ
ของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลง
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการขยับขึ้นมาจะมีการขยับขึ้นมา
เขาจะต้องอย่างที่เรารู้กันว่า

ของพักอนาคตใหม่มีอยู่ห้าสิบคน

วันนี้คุณธนทรออกไปหนึ่งก็จะมีการขยับขึ้นมาฮะ
แต่ถามว่าจะต้องเป็นสอสอตอนนี้เลยไม่ได้
เพราะว่าจะต้องส่งเรื่องไปทางประธานรัฐสภาก่อนนะฮะ

ถึงจะประกาศรับรองว่าคนนี้แหละคือสสแทน

นะฮะแล้วก็ในการเลื่อนลำดับสอสอเนี่ยมันระบบบัญชีรายชื่อขึ้นชื่อพักขึ้นมาแทนเนี่ย
เพราะฉะนั้นอำนาจอยู่ที่ประธานสภาแล้วนะฮะ
จะต้องประกาศให้ผู้ที่มีลำดับถัดไปเลื่อนมาเหมือนเดิม
แทนตำแหน่งที่ว่างในประกาศในราชกิจจานุเบกษา
นี่นี่นี่ คนเยอะเลยนะฮะวันนี้ภาพบรรยากาศ แน่นอน
แต่คำถามหลังจากนี้ธนทรคือยังไง

กรรมธิการของรัฐเป็นการ

ไม่ใช่งบประมาณงบประมาณกรรมธิการ

ซึ่งสอสอเนี่ยหลังจากนั้นก็จะต้องมีการแบ่งเป็นกรรมธิการ

เขายังสามารถปฏิบัติหน้าที่กรรมธิการได้อยู่
คุณธนทรไม่ได้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง

เพราะฉะนั้นคุณธนทรก็คือ

ก็ เป็นหัวหน้าพรรคอะ คือยังทำกิจกรรมทางการเมืองได้
เรามองกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ ไม่ได้เป็นสสแต่เป็นหัวหน้าพรรคอยู่
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าจำนวนโคต้าสสเขตเต็มของพรรคเพื่อไทย
แต่คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ไม่ได้เป็นหัวหน้าพัก
แต่เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรค เพราะฉะนั้นคุณยุทธเออ
การขับเคลื่อนของพรรคเพื่อไทยก็จะต้องมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อยู่
คุณธนทรก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คุณธนาธรน่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันว่าอืม
สามารถ ถูกเป็นคนที่ติวเตอร์สอสอต่อไปนี้จะค้าเรื่องอะไร ก็ได้ไม่ผิด
คุณธนทรอาจจะเป็นคุณติวเตอร์แล้วก็จะเป็นคนดูพักในการเดินต่อไป
เพราะฉะนั้นไม่ผิดแล้วนะฮะก็ทุกครั้งส่วนใหญ่แล้วที่เขามีการประชุมสภากัน
คุณธนทรอาจจะไม่ได้มีโอกาสนั่งอยู่ในฐานะสส
แต่คุณธนทรอยู่ในฐานะหัวหน้าพักซึ่งอยู่ข้างนอกซึ่งก็ติดตามการประชุมอยู่

วันนี้ภรรยาของเขาไปด้วยไหมคุณวินะฮะวันนี้ คุณแกก็จะยิ้มอยู่ตลอด
แกก็ดูไม่เสียขวัญนะ เหมือน กำลังใจแกก็ดีอยู่
แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าคำถามคือว่าพักจะยุบไหม
ตอนนี้เราเห็นว่าพักยังไม่ยุบแต่ถามว่าพักเนี่ยเราต้องไปลุ้นกันอีกทีนึง
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือคือคุณธนทรเนี่ยได้ยื่นไปบอกว่าโอเคล่ะ
ตอนเปิดพักเนี่ยเปิดพักการเมืองของอนาคตใหม่เนี่ยเขาได้ให้เงิน พักกู้
ซึ่งตามกฎหมายตั้งแต่ไหนแต่ไหนแต่ไรเลยก็แล้วแต่คนหนึ่งมีสิทธิ์บริจาคให้พรรคฮะ
แต่ห้ามเกินสิบล้านบาทแต่เงินกู้หรือเงินที่คุณธนทรเอาไปลงเพื่อเปิดพักอนาคตใหม่
เขายื่นตามตรงไปเลยคือหนึ่งร้อยกว่าล้าน ซึ่งมันเกินไปไอ้ตรงนั้นก็อยู่ที่ว่ากกตตอนนี้เขารู้สึกจะเรียกเรียกเลขเอกสารแล้ว อืม
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้พักอนาคตใหม่คืออะไร
อืม แต่คุณแม่จะสังเกตดูอะ กรณีต่างๆเนี่ยทุกครั้งนักการเมืองหรือผู้บริหารทางการเมืองของประเทศเนี่ยจะจะเสร็จคดีหุ้นตลอดนะครับแม่
คือว่าจะเรื่องหุ้นเรื่องอะไรอย่างนี้
มันละเอียดไงมันมีช่องให้โดนเยอะ
หรอคุณแม่เพราะอะไรคือคือท่านเหล่านั้นน่าจะมีความรู้ที่เป็นเรื่องหุ้น
กุญสือรอบตัวเนาะ
คือเอาตรงอันนี้ก็คงจะยื่นตรงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะก็คือแบบว่ายื่นไปเลยอย่างที่บอกว่า
เขาก็ถึงพูดเหมือนกันว่าวันนี้สอสออีกสี่สิบท่านเนี่ยเป็นใครหรืออะไรยังไงต่อไป
ซึ่งวันนี้คุณธนทรก็ได้มีการขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะทั้งที่เดินทางมาแล้วก็ติดตามอยู่ทางบ้าน
ซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็ตัวมัมเอง ครับ สิบตั้งแต่เที่ยงก็ยังไม่ได้ไปไหนยังออกจากจอทีวีเลย ไปฟังเขาซิว่าเขาพูดว่า
ไปฟังคุณธนาธรพูดครั้งนี้ กับคานครั้งนี้นะฮะกับการพ้นสภาพของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเบอร์หนึ่งของพรรคอนาคตใหม่ฮะ ไปฟังครับ
วันนี้การพิพากษาคดีของผมคุณสมบัติการเป็นสสของผม ก็ได้ถึงที่สุดลงแล้ว
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้ความสนใจ
ที่ให้กำลังอกกำลังใจของพวกเราทั้งที่ให้กำลังใจอยู่ทางบ้าน
และที่มาให้กำลังใจที่ศูนย์ราชการแห่งนี้
ผมทราบซึ้งแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เรา นะครับ
ต่อไปหลังจากนี้จะเป็นความคิดเห็นของผม
ผมอย่างสุจริตใจ ทุกท่านครับศาลรัฐธรรมนูญได้ให้เหตุผลถึงเรื่องคุณสมบัติการเป็น
ข้อแรกนะครับศาลรัฐธรรมนูญอ้างถึงพรบการพิมพ์ว่ายังมีใบอนุญาตการพิมพ์อยู่ยังไม่ได้ยกเลิก ดังนั้น บริษัทวีลักษณ์จะเริ่มต้นการเป็นสื่อ

ซึ่งศาลเองก็ยอมรับไปแล้วว่าวีลักษณ์ไม่มีรายได้
ไม่มีบุคลากรเป็นบริษัทที่ปิดตัวลงแล้ว

ถ้าวีลักษณ์จะเป็นบริษัทสื่อจริงและกลับมาทำอีกครั้ง

ทั้งทั้งที่ศาลก็ยอมรับไปเองแล้วว่า
บริษัทนี้ไม่มีรายได้ไม่มีพนักงาน
และปิดตัวลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ที่ผ่านมา
อันนี้คือคำที่คุณธนทรเขาพูด
ก็คือแน่นอนว่าพ้นสภาพการเป็นสอสอแล้วล่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้บางคนเขาก็ตั้งข้อสังเกต
จริงแล้วบางคนกลัวถึงอาญาเลยด้วยซ้ำไป

สองบางคนก็มาลุ้นกันต่อว่า
หลังจากนี้คุณธนทรจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือเปล่า

นั่นคือกรรมการบริหารพักทั้งหมดโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี

แต่อันนี้ยังไม่ได้มีคำว่าตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะฮะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นคุณธนทรณวันนี้ก็คือหัวหน้าพักอนาคตใหม่นั่นแหละ

แต่ก็ยังต้องมาลุ้นกันต่อนะว่าหลังจากนี้คดีเงินกู้พักเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อ
อันนี้ขอให้เช็คเส้นทางนะคะจะปิดถนน หลายสาย
เอาอันไหนก่อน เอาพี่ไหม เอาพี่หนุ่มก่อนเหรอ เอาพี่หนุ่ม

ก่อนไหมเอาก่อน ไม่ไม่เลยอ่านธนา

คือไปพบกับตำรวจเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
คือจากกรณีที่มีน้องนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรม
กับรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วปรากฏไปเจอดาราชายฟอร์ฟัน
หลังจากนั้นมีดาราชฟันนั้นยื่นเยลลี่ให้กิน

หลังจากนั้นก็คือมีการคาดการณ์หลายคนนะครับว่าใครคือดาราฟอร์ฟันคนนั้น
สุดท้ายแล้วแน่นอนครับว่าคุณฟลอยด์ออกมาบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ ถูกพูดถึงนั่นเอง
เรื่องนี้นะครับก็สังคมก็กำลังมองอยู่ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกันแน่
ล่าสุดนะครับวันนี้ทางพันธุรกิจเอกพัทรพลสนิทวงศ์รุชยา
เปิดเผยได้นะครับเพราะเป็นรายละเอียดในสำนวนแล้วก็อาจจะมีการส่งผลต่อรูปคดีแต่ยืนยันนะครับว่าใครจะให้การอย่างไร
ก็เป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นสามารถให้ได้หมด

ซึ่งวันนี้นักข่าวก็ไปรอคุณฟอยกันอยู่เหมือนกัน

คือคือเยลลี่เยลลี่ เยลลี่ เยลลี่
ก็ซองใหญ่เหมือนกันเนอะ

แต่วันนี้นักข่าวไปรอกันฟอยก็ไม่ได้มา

เขาไปเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แล้ว ไปเขาหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

ต้องมีการเรียกคุณฟอยเข้าไปอีก
นะครับเพราะว่าผลที่ตรวจออกมาเนี่ยก็คือ
มีกัญชา ไปพบว่ามีกัญชาอยู่ในร่างกายของน้อง
น้องผู้หญิงคนนั้น แต่ขนมมันเป็นนั่นอยู่แล้วพี่หนุ่ม

ผมพูดในข่าวเลยบอกคุณพระดำบอกเลยว่าเนี่ย

ก็คุณพูดไงผมก็เลยต้องไปพูดไง อืม เหรอ เธอว่างเหรอ

วางบนโต๊ะเขาก็เอาขนมไปวางบนโต๊ะ

นั่นไงแล้วฟอยยังพูดติดตลกอีกว่าอะกินสิ

ทางฝั่งผู้หญิงนะมอสเขามาโพสต์เขาบอกสิ่งที่

ที่เขาโพสต์เนี่ยแค่เตือนภัย

ขายง่ายมากพี่แล้วอีกหน่อย
อย่างนี้เหรอ จริงอันนี้คือ

กัญชา เหรอผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ไง คุณแม่มันส

มันก็คือเอากันเคยคิดถึงเวลาเอาบราวนี่
กับกัญชาออกไหม ทำไมคุณรู้เรื่องเยอะๆนะ เคยได้ยิน
ศึกษาฉันเป็นคนศึกษาเพราะฉันเป็นคนที่ใช้
กัญชานึกออกป่ะ ฉันมีใบรับรองแพทย์เธอ

ฉันเป็นความดันสูงอย่างนี้
ดันทุรังสูง นึกออกไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ใช้ นอนไม่หลับ แล้วไม่หลับเหรอ

คุณจะต้องศึกษาศึกษาเหมือนกัน
ก็จะแปลแบบว่าถ้าสมมุติคุณไปเมืองนอก

ทำขนมหวานที่ใส่

แพ้นี่ โอ้โหมันอันตรายเลยนะ แพ้มันแพ้เลย สมมติกิน
เข้าไปเท่าไหร่มันจะรู้สึกไงว่าหนูไม่
เคยไม่ แล้วแต่แพ้ ถ้าคนแพ้ยังไงมัน
นิดหน่อยก็แพ้ เธอคิด ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่อย่างคุณแม่เคยกินเข้าไปเป็นอาการมดดำไม่น่า

กัญชาหรือขึ้นช่าย กัญชา ไม่ไม่

โดยเฉพาะก็ถึงบอกว่าโอเคล่ะกัญชามันช่วยบรรเทาลักษณะเป็นแพทย์ทางเลือกไหม

แต่วันนี้คุณเช็คตัวเองดีหรือยังว่าคุณจะรู้ได้ไง

เราโดนฝังใจว่าเป็นยาเสพติดยาเสพติดมาตลอด
เมื่อรัฐมนุนหรือกฎหมายเขาเปลี่ยนไปแล้วว่า

ตัวคุณเองเขาถึงบอกว่าต้องใช้ในการรักษา

และแอนเดนตอนนี้คือกัญชามันกลายเป็นแบบทุกคน

ว่าขอประชาสัมพันธ์ข่าวจราจรนะคะ

ในกรณีสมเด็จพระสันปปาฟรานซิสนะคะ
เสด็จเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลค่ะ
วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นการรับเสด็จอย่างสมพระเกียรตินะคะ
ก็มีการปิดการจราจรหลายช่องทางนะคะเอาละค่ะ
วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ
เส้นทางที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ
ก็ได้แก่ถนนสาธรณ์ถนนพระรามสี่นะคะ

แล้วก็ถนนพิศนุโลกถนนราชดำเนินถนนอัสดางนะคะ
ถนนสาธรณ์ถนนเพชรบุรีถนนพญาไทนะคะ

เส้นทางที่แนะนำให้ประชาชนใช้นะคะ
ก็ได้แก่ถนนศรีลมนะคะ
ราชดำริสุขุมวิทเพลินจิตเพชรบุรีแถวบ้านนะ
ถนนราชปารบ รถต้องเยอะมากเลยเนอะ
ถนนพระรามหกศรีอยุธยาถนนหลานหลวงจักรจักรวรรดินะคะ

ส่วนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ
เส้นทางที่อาจจะได้รับผลกระทบก็ได้แก่

พระรามสี่ทางด่วนพิเศษถนนพิศนุโลกราชดำเนิน
สะพานพระรามแปดนะคะ แล้วก็คู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ถนนพญาไทแล้วก็ทาง
พิเศษศรีรัฐถนนศรีลมถนนเจริญกรุง
โอ้โหวันที่สองนี่คือ ทั่วเลยนะคะ
ก็ เรียนให้ทราบทั่วกันนะคะ
เพื่อเป็นการรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติของท่านค่ะ
อืม นะครับเอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

สาวสวยโนบราพิตตี้ผ้ากันเปื้อนปิดจุกเสิร์ฟข้าว

ก็อุ้ยตามเธอไงเดี๋ยวฉันฉันไม่มีบทบาทฉันกลัวฉันหาย

นี่นี่โลกออนไลน์ก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเป็นภาพอย่างนี้นะ
บรรยากาศภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งคุณผู้ชมครับ
แถวแถวถนนประเสริฐมนูญกิจแถวบ้านผมเลยเนี่ย นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนางเดินหนีบนะเห็นไหมล่ะ นี่นะฮะ เขาบอกมีการ อุ้ยใกล้

แต่งตัววาบวิว คอย
เดินเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าตามโต๊ะ

เห็นผู้หญิงสาวนุ่งเกงขาสั้นหรือบิกินี่

ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บร้านปิดไฟมืดแล้ว

นี่นะครับแต่ว่ายังมีลูกค้าเนี่ยนั่งอยู่ตามร้านนะ
นี่แต่ผู้หญิงพวกนี้หายไปแล้ว

ผมอยากจะไปดูหน่อยจะได้เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้
เออร้านแถวไหนเนอะร้านอะไร
นี่เขาบอกอย่างนี้ฮะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
กับการสถานีตำรวจนครบานโคคลาม

หากพบว่ามีความผิดหรือมีคนทำแบบนี้จริงนะ
จับเลยนะเนี่ยนะฮะ ซึ่งเบื้องต้นนะครับทราบว่าเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวไม่ได้ทำเป็นประจำนะ
แต่วันนั้นเนี่ยเป็นการจัดงานอีเวนต์ก็เลยมีการจ้างพริตตี้เนี่ยมาเพื่อโปรโมทร้าน

นี่ไงมืดแล้วพี่หนุ่มเนี่ยไม่มีแล้ว ตรงไหนวะเนี่ย
ตรงนี้หรือเปล่าอะข้าวต้มสมพงษ์อะยาติกาเก่าป่ะอยู่
แถวบ้าน เขาบอกว่าเป็นวันเปิดร้านเฉย
แต่คนบอกว่าก็ปกติก็ยังมีอยู่

หนักไปแต่ที่แน่ตากล้องยิ้มดูสิ

ส่งไลน์หาผู้ชายอยู่นะ
ผู้ชายไหนอะ

คุณต้องหยุดเล่นโทรศัพท์เวลาทำรายการ

ผมที่ดูนี่นะผมบอกผมกดดูทวิตเตอร์

เขาบอกว่ามดดำผู้รู้ทุกเรื่องห้าห้าห้า

มาใหม่ฉันร่วมงานกับพิธีกรชายคนนึง
นะ เขาก็แบบว่าพิธีกรชายคนนี้
วันหนึ่งห้ามพูดคำหยาบเพราะจะตกใจ

ก็จะตกใจนะฉันก็อดทนแฟนของเขาก็จะโทรบอก

แล้วเราเนี่ยคำหยาบก็เหมือนกับคำว่าสวัสดีค่ะ

หรืออะไรคือแบบทักทายกันเหมือนยิ่งกว่าคุณพูดอย่างนี้ออกกสทช.
เขาจะเรียกคุณไป เล่นงานนะ ก สทชคุณ รู้ใช่ไหมว่าย่อมาจากคำว่าอะไรคุณรู้ แล้วใช่ไหม ฮะอ๋อไม่มีเสียงค่ะจับสิ คะ นึกออกปะมันหมายความว่าอะไรแองจี้อะไร

หรือใครเจอจะเรียกพี่หนุ่มว่าน้องหนุ่มทุกคนจะเรียกด้วยความสุภาพตลอดนะกลัวพี่หนุ่มตกใจ ใช่มาใหม่ๆทำพิธีกรกับฉันใหม่
พักช่วงหน้าไม่รู้ชะตากรรมสาวแม่ลูกอ่อนกระเตงลูกไข้สูง

คุณต้องช่วยเขาหน่อยเพราะคุณเป็นคนที่จิตใจ
ค่ะจิตใจดีก็พักเถอะค่ะนะคะเดี๋ยวมาค่ะ
เอาละครับมาดูกันที่สมาชิกเฟซบุ๊คของรูซี่ไทย

ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเขียนสคริปต์มาอย่างนี้เนาะ อืม นะ รู้ สิ
ได้โพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์ที่ได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง

กำลังดูแลลูกน้อยอยู่บริเวณริมถนนย่านพระขนงครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
โดยพบว่าเด็กมีไข้สูงส่วนแม่เด็กไม่สามารถพูดคุยกันได้รู้เรื่อง

ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวก็ได้ออกมาตามหาหญิงสาวรายดังกล่าวนะฮะ

โดยได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ระบุไว้พบหญิงสาวยังอยู่อยู่เลยพี่วันนี้

แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าบริเวณดังกล่าวเนี่ยระบุว่าเห็นหญิงรายนี้อุ้มลูกมานั่งอยู่
โดยมักจะพบว่าจะมาในช่วงเช้าแล้วก็จะหายตัวไป
ไม่รู้ว่าใครอะไม่รู้ว่าใครเป็นคนพามาหรือเปล่า
เขาไปอาศัยอยู่ที่ไหนหรือเปล่าหรือมาจากไหนหรือเปล่า

ซึ่งในวันนี้พบว่ามีเจ้าหน้าที่สายตรวจมาดูนะฮะแล้วก็ไล่

ปุ๊บแล้วก็นางก็เลยอุ้มลูกของนางหายไปก็ยังไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เขาไปไหน

สารเด็กคือตอนนี้เด็กเป็นไข้สูงอยู่ใครเห็นก็แจ้งกลับมานะครับเพราะว่า

กูจะได้รู้ว่าขอทานคือใครใครจะแบบว่าเป็นใคร
บางทีก็ต้องมีสติหนุ่มบางทีหนุ่มอ่านข่าว

แล้วก็ให้หายเด็กหายไปกูจะไปรู้ไหมเด็กอยู่ไหน

ต้องเจอเจ๊เอ๋นะ ทำไม ไปถามหน่อย

ตบเธอก่อนถามได้ยังไง

แล้วทำไมไม่จัดการช่วยหน่อยคุณหาทางช่วยหน่อยสิ
อ้าว ช่วยตัวเองก่อน
พ่อคุณเป็นถึงรองประธานสภา
เอาไปถึงพ่อแล้ว เอาไปถึงพ่อกูแล้ว

แต่ว่าจริงเนาะช่วยหน่อยก็ดี

ฟังข่าวนะเมื่อเช้านี้สายตรวจมาดู
มีสมองไหม ไม่สายตรวจอะสายตรวจทำไง ทำไมไม่
ช็คสายตรวจ สายตรวจเป็นพ่อใช่ล่ะฉันถึงได้ไม่ต้องไปเช็คกับเขาก็ไม่เคยมีลูกพ่อ สงสาร

ใช่ผัวกูจะไปเช็คได้ยังไงล่ะ เออล่าสุดคือสายตรวจเขาบอก
ไปห้ามขอทานเขาก็เลยอุ้มลูกหายไปได้ยินไหมสมอง
สายตรวจถึงไม่ไม่ช่วยอะ ก็ไม่ใช่ผัวกูกูจะไปตอบได้ไหมล่ะบ้า

อันนี้น่าเอาเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะคะ

วิ่งถึงที่สหราชอาณาจักรก็คือที่นู่นเขาจัดงานใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าคนที่จะแพ้เนี่ยไม่ได้เฉพาะว่าวิ่งแพ้เท่านั้น
แต่ใครที่ทิ้งขวดน้ำขวดพลาสติกหรือขยะอะไรก็แล้วแต่
ออกจากมือท่านปรับ ปรับแพ้เลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าแพ้เลย
ถือเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดทางตอนเหนือของรัฐเวลนะคะ
ผู้จัดงานเนี่ยกล่าวเตือนนักวิ่งทุกคนว่า
ไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งอะไรขยะอะไรทั้งสิ้นลงบนพื้น
เพราะว่าจากในอดีตที่ผ่านมาช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยนะคะ
มีขวดพลาสติกเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ชิ้นบนถนนนะคะ
ก็คือไม่ได้แล้วทำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาวิธีคิดว่า
เดี๋ยวจะหาแก้วน้ำแบบย่อยสลายได้ขวดพลาสติกนะคะ
ที่เขาเรียกว่าทำใช้ในสำหรับการวิ่งเท่านั้น
คือเอามาช่วยกันหลายแบบจะได้ไม่มีขยะเหลือมาก
นอกจากนี้นะคะการใช้ขวดพลาสติกเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเอาเป็นแบบรีไซเคิลก็ดีนะคะ
แล้วก็ในปีนี้เนี่ยขวดพลาสติกรีไซเคิลร้อยเปอร์เซ็นต์
กระดาษรีไซเคิลร้อยเปอร์เซ็นต์จะเอามาใช้ที่งานนี้นะคะ
แล้วก็งานโฆษณาสิ่งพิมพ์เหรียญรางวัล
แล้วก็อะไรต่างเนี่ยจะเป็นสิ่งเป็น วัสดุ ที่รีไซเคิลหมดเลย รีไซเคิลหมด
ก็ดีนะคะเพราะว่าเคยไปวิ่งบางงานก็ บางแสนนะคะ
พิธีกรรายการนี้น่าจะมีความคุ้นเคยกับกสทช.

ฉันก็ไม่เห็นมีรายการไหนเขาทักกศธชทั้งวัน

จะจะไปเรียกเขาคนเขาอยู่ของเขาทำงาน

เตือนสติพวกคุณคุณจะพูด
เองก่อนตอนเที่ยงไม่เห็นจะบ้าเลย

สอนตัวเองก่อนนะ

เวลาก็อย่ามาถามคำถามโง่กับฉัน
ฉลองทำไม แจกทำไมข้าวอะ

คนแก่เขาทำงานทำมาไม่ได้

จกทำไม แล้วแจกเท่าไหร่ ก็นี่ไง

ตันเมื่อวานนี้เมื่อวาน
เขาแจกจังหวัดอะไร หันไปแหกตัวดูแตกตาดู สิบแปดพฤษภาไอ้พฤศจิกาเห็นไหม นี่นะผู้สื่อข่าวก็รายงาน

เขาจัดงาน อยู่ที่ไหนโพธาราม
ราชบุรี เออเมื่อก่อนไปอาสารจันทร์นะเธอนะ
ฮะ โอ้ใช่ใช่ใช่ วันนั้นเราไปอาบแสงจันทร์ไงเธอ

ณประพัฒน์พลล่านะฮะ

ขนข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัม

เป็นน้ำหนักสิบตันเอาไปแจก

มารับข้าวสารพร้อมกล่าวคำอวยพร
ให้กับคู่บ่าวสาวให้อยู่คลองคู่กันอยู่เย็นเป็นสุข
ท่ามกลางความชื่นใจของครอบครัวแล้วก็แขกที่มาร่วมงาน

นายชัยทิพย์กมลพันทิพย์นะฮะเป็นอดีตผู้สมัครสส

บอกว่าการแจกข้าวสารให้ผู้สูงอายุจำนวนสิบตันในวันนี้เนี่ย
ผมตั้งใจนำมาแจกให้ผู้สูงอายุ
เนื่องจากเป็นวันที่ลูกสาวของผมมีความสุข
ผมจึงอยากให้พี่น้องชาวโพธารามมีความสุขเช่นเดียวกัน
พร้อมทั้งอยากให้เป็นของขวัญในการฉลองสมรสของทั้งคู่ด้วย
ก่อนหน้านี้ผมแจกแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว

เรียกหน่วยร่วมเลยมีคนร่วมด้วยแล้ว

เตรียมพบกับพิธีกรใหม่ของรายการโขนกระแส

เพราะพิธีกรคนเก่า
จะลาออกไปอยู่กับลูกชายที่ป๋องมาจีบลูกสาว

ไม่ได้ฉันทำคนเดียวฉันอยากเป็นพิธีกรคนเดียวที่แบบอยู่สงบสงบ
อ๋อถ้าอยากทำคนเดียวคุณไปทำแฉคนเดียวก่อนดีไหม ทำไมอะ

แฉคนเดียวก่อนดีไหม ฮะ ได้ไหม สารแหน่ไปยุ่งอะไรกับฉัน ทำไมทำคนเดียวฉันก็พูดกับใครไม่รู้เรื่อง เหรอแล้วทุกวันนี้คุณพูดผมรู้เรื่องเหรอ ฮะ อะไร ไปนี่ดีกว่า

แม่หมาจูจะเป็นเทพธิดาผู้รักษาความปลอดภัยแห่งท้องทะเล

ก่อนเขาจะเชื่อว่าเวลาใครเดินทางเนี่ย

หรือคนที่เขาแบบว่านั่งเรือสัมเภา

ก็ต้องไปไหว้แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากอะไรอย่างนี้

ยังอยู่ระหว่างการเดินทางทั่วโลกล่าสุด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

พอเดี๋ยวเขามากรุงเทพก็ไปกราบไหว้กันแล้วกัน

ซึ่งใช้หลักฐานเป็นเลขประจำตัวประชาชนเนี่ย
ซึ่งระบุว่าท่านเกิดวันไหน
ท่านประสูจน์เมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมปี
เก้าร้อยหกสิบ คิดดูเองแล้วกันนะ
ตามปฏิทินจันทรคติของจีนเนี่ย
นะแล้วก็ให้คนเนี่ยมามีโอกาสกราบไหว้สักการะบูชา
ถ้าคนไทยถ้ามุติคุณอยากจะกราบไหว้สักการะบูชาเนี่ย
ในงานสัปดาห์วัฒนธรรมไทยจีนนะฮะ

เป็นที่เคารพของชาวจีนพ้นทะเลทางใต้ของจีน

รักษาความปลอดภัยแก่ชาวประมง
แล้วก็กราศีจากพยานอันตรายแห่งท้องทะเล

ทะเลเดี๋ยวจะคนจะกราบไหว้ไม่ทันท่านก็เลย
นั่งเครื่องบิน มีบัตรประชาชนมีอะไรหมดเลย โอเคต้องมา แบบนี้ อุ้ยเสียดายนะข่าวออกช้านะ boarding pass เมื่อกี้แปดสองสามอะ สองสามออกไปแล้วเนี่ยช้าไปหน่อย เนี่ย เนี่ยแปดสองสามเนี่ย อืม ออกออกไปแล้วสองสาม นะ เมื่อวานงูที่จับได้ก็ สองสาม ไม่เหรอ ใช่

มันไม่มีแล้วมันปิดเบรกแล้วคุณ มดดำ ปิดเบรกก่อน
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ หายใจแป๊บนึง

เขาบอกว่านี่เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยดีกว่านะคะ
ไปที่เรื่องราวความสวยความงาม นะคะ เพิ่งเข้าเหรอคะ

มีปัญหาเกี่ยวกับลิปสติกนะคะ เพราะว่าลิปสติกที่เรียกว่าเราจะเรียกคุ้นๆปากว่า tint tint เนี่ยนะคะ
เวลาทาไปแล้วอะแป๊บเดียวเหมือนกินน้ำก็หมดโดนอะไรก็หมดไปหมดอย่างรวดเร็วหรือบางอย่างเนี่ย
ถ้ามันแห้งมากปากก็จะแห้งด้วยเป็นเกร็ดเลยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้นะคะลิปสติกที่ทาแล้วตกร่องนะคะกลบสีปากไม่มิดหรือสีติดไม่ทนนะคะ
เป็นลิปติ้นเนื้อบางเบานะคะ แล้วก็ใช้สีที่ติดทนกลบสีปากเดิมให้มิด
ซึ่งบางคนอาจจะแบบริมฝีปากแบบอาจจะสีไม่ไม่สวยเนาะหมองคล้ำอะไรเงี้ย
แล้วก็สีสันเนี่ยสดใสน่าใช้มาก
ทาแล้วก็ให้เกิดความรู้สึกว่าชุ่มชื่นนะคะ
แล้วก็มีความหอมของเบอรี่อยู่ในเนื้อด้วยค่ะ
พร้อมทั้งนั้นนะฮะยังมีสารสกัดจากอโรเวราไฮยารูรอนนะฮะ
เมื่อทาแล้วก็จะรู้สึกได้ว่าปากของเราเนี่ยเย็น
เพราะมีเมนทอลนะฮะทาแล้วไม่ตกร่อง
แต่นิดเดียวแล้วก็เกลี่ยจะดูสวยเป็นธรรมชาติ
สามารถใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปาก
เรียกว่าชิ้นเดียวคุ้มมากเลยฮะ

หลายคนรู้สึกว่าการทาลิปติ้นเนี่ยนะคะ
สีเนี่ยไม่ค่อยติดทนนานใช่ไหมคะ
วันนี้วันนี้นะคะมีเทคนิคดีๆสำหรับทาลิปแบบนี้
มาให้ดูว่าทายังไงให้สีมันชัด

วิธีทาก็ทาให้เต็มที่บริเวณริมฝีปากนะคะ
แต่ถ้าอยากให้ปากดูระเรื่อเป็นธรรมชาติ
หรือทาเฉพาะบริเวณด้านในริมฝีปาก

ให้มันแบบว่าไม่เป็นก้อน
แองจี้ทำสิแองจี้เธอทำสิ ไหนแองจี้เธอทำเธอทำ ทำได้
จี้หน่อยเออนี่นี่นี่นะ ซึ่ง อ่านี่นะครับซึ่งลิฟต์เคที่ดอ แล้วก็มือตบตบตบลูกตบ
นะฮะโซเชียลฮาร์ดวิวิตินเนี่ยนะครับเขามีทั้งแบบซองแล้วก็แบบแท่ง
สำหรับแบบแท่งที่เราเห็นกันอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท มีให้เลือกทั้งหมด หก เฉดสี
เบอร์ศูนย์หนึ่งสีส้มสดใสเบอร์ศูนย์สองนะฮะสีชมพูพีช
เบอร์ศูนย์สามสีชมพูสดใสเบอร์ศูนย์สี่สีแดงสดใส
แล้วก็เบอร์ศูนย์ห้าสีแดงระเรื่อแล้วก็เบอร์ศูนย์หกเนี่ย
เป็นสีแดงเข้มครับส่วนแบบซองนี่เราถือกันอยู่นี่แบบซองอย่างนี้
นะฮะ ถืออยู่ก็มีสี่เฉดสีคือเบอร์ศูนย์หนึ่ง เป็นไงครับ
ศูนย์สอง ศูนย์สาม และก็ศูนย์ห้าใครที่สนใจสามารถไป
หาซื้อกันได้ที่ร้านคามาร์ทนะฮะ ร้านพระสันร้านอีฟ
บอยบิวเทรียมร้านซีเจเอ็กซ์เพรสร้านท็อปเดรี่
นะครับร้าน Max Value ฮะ คุณดมสิหอมหอม แล้วแบบซองก็ถูกคุณแม่
สี่สิบเก้าบาท แล้วก็มันกลบ เออเลิศอะนะ

ผมกำลังดู ข้อความที่จะอ่านให้คุณผู้ชมฟัง เหรอ

ไม่ได้หมกมุ่น ใช่ เหรอ
เราจะได้รู้ว่าเขาติชมรายการเรามาอะไรยังไง

เราบอกว่าความบริสุทธิ์เหมือนกัน
ทางรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินก็ออกมาพูดมาเตือนเหมือนกันว่า
ดาราเนี่ยอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะกับแชร์ลูกโซ่ทั้งหลาย
เพราะเดี๋ยวมันจะมีแชร์ลูกโซ่พวกนี้เยอะเหลือเกิน
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยก็มีดาราที่ไปเล่นเฟอร์เรคเนี่ยไม่ใช่แค่คนเดียว

คุณแม่ดูให้พี่หนุ่มดูคนเดียวประชาชนเขาอยากรู้คุณแม่

ไม่ใช่จบรายการปุ๊บเราไปยืนเห่าอยู่หน้าไทยรัฐ

อีกหน่อยก็เหลือโพลิพัสอีกที่หนึ่งก็ต้องเห่าให้ครบอะ

คือส่วนใหญ่เนี่ยดาราเป็นคนลงทุนพี่หนุ่ม

เช่นสมมุติวันนี้มดดำเป็นบริษัทเวอเรก

หกแสนเดี๋ยวเราให้เครดิตคุณล้านหนึ่ง
เอาไหมล่ะ ถูก ถูก ได้สี่แสนฟรีๆ เอาเอาไปหกแสนเอาไปหกแสน อ่า

คือเทรดจริงแล้วเนี่ยก็มันจะอยู่ในช่วงกลางคืน

คือถ้าสมมุติตลาดหุ้นของสหรัฐเปิดเมื่อไหร่เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเทรดค่าเงินก็จะต้องดู
จุดทศนิยมในช่วงห่างนี่แหละว่าได้กำไรเท่าไห

ซึ่งเฟอร์เรคจริงมีไหมมี

มันก็มีได้ทั้งเสียก็เหมือนกับคนเล่นหุ้น

แต่ปรากฏว่าไอ้บริษัทที่เขาไปลงทุนกันเนี่ย
เมื่อ๓๔ปีที่แล้วทุกคนได้เงินคืนหมด
ได้เงินคืนหมด คนที่ลง ทุกคนหมายถึงเป็นดารา ณตอนนั้น
ตอนนั้นคนที่ลงก็ได้เงินคืนแล้วตอนนี้
ปรากฏว่าแม้กระทั่งช่างหน้าช่างผม
คนในวงการบันเทิงเห็นดาราเริ่มได้เงินกัน
เอาบ้างช่างหน้าช่างผมก็คนละสามสี่แสนนะ

ปรากฏว่าถ้าคุณไปลงตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
ชิปปี้ชิป ไม่ได้เงิน
มันก็จะหายไปทั้งต้น
อย่าว่าแต่ดอกเลย เงินต้นก็หาย เออเออ
คงจะได้เครดิตล้านหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าตัวต้นเนี่ยแมนลงไปเท่าไหร่
แต่แมนเนี่ยกำไรต่อเดือนล้านหนึ่งเนี่ยนะ

แสดงว่าถ้าสมมุติแมนเล่นมาแล้วปีนึง

ปีคุณก็มีเงินฝากหนึ่งล้าน
ครบหนึ่งปีปุ๊บคุณได้เพิ่มอีกหนึ่งล้านบาท

แต่หลังเนี่ยที่ตอนนี้คนเขาโดนกันที่เขาออกมาประท้วงกันเนี่ย
เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าเขาเอาเงินไปเทรดจริงหรือเปล่า

แล้วเกี่ยวกับใบเตยเข้าโรงพยาบาลตรงไหน

นางไม่ได้เครียดเรื่องคดีคเดอเลย

หยุดกูไม่ทำเบรกสิไปเปิดเทปตั้งแต่แรกไป forward กลับไป
ดูหมาถ้าถามเป็นหมา เออ
ถามเป็นหมาโอ๊ยหลอกให้ฉันพูด
ผมถามแค่ว่าใครบ้าง

เปิดยอดยอดยอด

ถามทำไมถามทำไม สารแหน่ ก็อยากรู้ไง

สิบล้านเลย สิบสองล้านใช่ไหม ไอ้จ๊ะเคยไปฝากสิบสองล้านเออแต่เขาก็ได้คืน
เขาพูดแค่นักร้องลูกทุ่งคุณก็เอ่ยชื่อจ๊ะเลย อ้าวแล้ว
เตยยังไงมาถามทำไมใบเตยยังไงไปถามถึงคนอื่นทำไม อ้าวผมถามมารู้ถึงคุณทำไมต้องบอกเป็น
ดำก่อนเข้ารายการมดดำอย่ากินน้ำแดงนะลูก มันดีด ทำไมอะ เห็นไหมนี่เห็นพี่เห็นยังเนี่ย
ไหนเนี่ยพี่บอกดิ หนุ่มก็อยากกินน้ำแดงนะลูกพากันดีดอยู่นั่นนะ เหนื่อยทำไมฉันทำรายการตัวแม่มาแล้วฉันไม่เห็นจะเหนื่อยอย่างนี้เลย

สุดท้ายคือความผิดคืออะไรคุณแม่?

ไม่เมืองนอกอะเมืองนอกอะเฟอร์เรคเขาเทรดกันได้พี่
เขาถูกกฎหมายนะมาลงมาเรียนเขาถูกกฎหมาย
แต่เมืองไทยมันแค่ยังไม่มีกฎหมายรับ

ผมเล่นมากสุดคืออะไรรู้ป่ะ

คือแชร์กับพวกทีมงานพวกอะไรอย่างนี้

เขาได้กันมือละห้าร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างนี้

ไม่กล้า จริง

อันอื่นเล่นไม่เป็นแต่แต่สุดฤทธิ์นะคะนู่น

เธอคงโทรจิกเขา๒๔ชั่วโมงว่าเป็นยังไง

ฉันว่าคนที่รับเงินเธอหรือโบรกเกอร์เธอ
แม่งเส้นเลือดในสมองแตกตายก่อน

หุ้นยังเล่นไม่เป็นเลย ไม่เคย เธอเคยเล่นหนุ่ม

หุ้นก็เล่นไม่เป็นจริง

ดัมมี่ก็ยากแล้วพี่ยังเล่นไม่เป็นเลย

หุ้นแล้วมันไปดัมมี่ได้ยังไงวะ ฉันไม่เข้าใจหุ้นแล้วไปดัมมี่ได้ยังไง

เหนื่อยขี้เกียจคุย

เขาบอกว่าควงใหม่รับลมหนาวนะคะ

แต่กลางคืนหนาวลุงลิงนะคะทำให้

แห่คอมเมนต์กันใหญ่เลยนะคะควงคู่ปะทะความหนาวนะคะเสือเขาเขาเขาเปิดเผยหรือยังว่าเขาเป็นแฟนกันเขารับหรือยัง
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ค่ะชาติหนึ่งแล้วค่ะ รับแล้วเหรอ ก็ดูครั้งสุดท้ายยังไม่รับนะคะ
เขาบอกว่าเต๋อเนี่ยกับนางเอกหน้าหวานนะคะ น้องใหม่ดาวิกาควงคู่กันไปเที่ยวที่นิวซีแลนด์นะคะ
ชมวิวสวยๆรับลมหนาวนอกจากจะลงภาพรัวๆภาพเดี่ยวๆบรรยากาศความสวยงามมากมายกันไปแล้ว
ล่าสุดทั้งคู่นะคะ พร้อมใจโพสต์ภาพคู่สุดหวานโดยเฉพาะหนุ่มเต๋อนะคะ
โพสต์ภาพสวมเสื้อคู่กอดกันท่ามกลางทุ่งดอกไม้สุดสวยและแคปชั่นว่า
หน้าหนาวจนไม่ไหวถ้าหนาวจนไม่ไหวนะคะมาซบไหล่ลุงก็ได้นะ
หมายถึงพี่ผัดไปได้ใช่ไหมเออถ้าทำเอาเพื่อนดารานะคะก็แห่กันไปยกใหญ่เลยนะคะ
ด้านสาวใหม่ก็โพสต์นะคะว่ายืนจับมือกับเต๋อนะคะ
กลางทุ่งดอกไม้อันสวยงาม แล้วก็แคปชั่นสุดสวีทนะคะ จากซีรีส์ดังนะคะ
เรื่องอะไรเนี่ยรักใจนายฉุกเฉิน ชื่อยาวมาก
เรื่องอะไร ละคร ออกจะดัง อะไรเนี่ยชื่อยาวมากที่ตัว เองเล่นด้วยละคร ก็ดังมากนะ ไปถามเรื่อง เรื่อง อะไรเนี่ย อะไร เนี่ย
ลุงเขาบอกคุณลุงน่ารัก คึกคัก คุกคิกไหวไหว ไม่ช็อก ไม่เดี๋ยวก่อนไหวไหมเนี่ยไหวไหมไม่ใช่ช็อกเชิกไปนะ
มันยาวอะทำไมละครเดี๋ยวนี้ชื่อยาวยาว เออนั่นแหละชอบดอกไม้
นายคุกคิกเนี่ยโอเคก็นี่แหละค่ะหวาน
เอ๊ะเมื่อวานแท็กพระรันยูยังไงนะเธอนะ

ไม่แท็กเนี่ยเขาลงข่าวแฉนักข่าว

บอกเป็นนายเป็นนายมาก่อนแล้วก็ไปแอบกินดารา
ก็เมื่อก่อนอยู่ราชพร้าวร้อยหนึ่งก็เมื่อก่อนอยู่กับพี่

เมื่อก่อนชื่อนายนี่ไงนายจักริน

นี่นี่คุณคุณแท็กพระรันยูเขาโพสต์มาแบบนี้เห็นไหม

เฮียแท็กมีเรื่องเมาส์นักข่าว
นักข่าวสาวคนนี้เคยเป็นนายมาก่อน
เมื่อก่อนเป็นนักข่าวแถวลาดพร้าวร้อยหนึ่งก็ แล้วยังไง

หลังจากนั้นก็มาเป็นนักข่าวบันเทิงแถวดินแดง

นักข่าวสาวแล้วก็วงเล็บนาย

เดี๋ยวถ้าไม่ยอมมีอะไรด้วยเดี๋ยวจะไม่ให้ผ่าน
วันหนึ่งนางเกิดคันขึ้นมา
นัดกับเด็กฝึกงานไปเย่กันนะฮะ

บอกเลยว่าแสบยิ่งกว่าพริกร้อยเม็ด

แอบกินดาราศิลปะแบบเงียบ

เหรอ ไม่ว่างก็เอาไว้ก่อน อืม

แถมรู้จักเพื่อนเฮียด้วย

ปลถึงเวลาที่พ่อต้องเอาคืนแล้วสินะ

วันนี้แจ๊กกะรีนตอบโต้แล้ว เขาบอกว่าไม่มีอะไรแกล้งกันเล่นเฉย

นางบอกว่าฉันก็งงหมด
อยู่ดีไลน์ก็เด้งทั้งคืน

แล้วแต่ไม่ได้ ทะเลาะกัน นึกว่าจะคุยกันเรื่องเชียร์บอลเมื่อวานเปล่า

และเพื่อนทุกคนนะขอชี้แจงตามนี้นะ
กับข่าวลือนักข่าวกินตับที่
ลันยูอย่าพูดพลันเยสิ

เมื่อกี้คุณอ่านเนี่ยพระพลันเย

ก็จะต่ำไปหมดนะนะ

กระโดดไปกระโดดตึกเล่นไป
เขาบอกแล้วโพสต์จริงแล้วไม่มีอะไรนางแกล้งเล่น

สัมภาษณ์ข่าวนางก็พูดแซวว่าเนี่ย

วันนั้นเรายังขำแซวกันเลย

เช้านี้วันที่ยี่สิบนะฮะเดือนสิบเอ็ดนี่แหละ

ส่วนเรื่องการกินตับนักศึกษาฝึกงานช่างภาพดารา

เป็นแค่นักข่าวตัวเล็กทำแต่งานดูหนัง
อ๋อแจ๊กกะลีนชอบดูฟุตบอลเหรอเธอ อ๋อนางชอบดูฟุตบอลเหมือนเธอเนาะ ใช่

ไม่โกรธแท็กค่ะเพราะรู้ว่านางแซว

ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะสรุปไม่มีอะไร

สบายใจกันได้นางว่าอย่างนี้
แย่กันเล่นโถใจหายแล้วก็ตีกัน
ไม่ใครจะมากล้ากินนักข่าวบันเทิงคุณแม่
แต่เมียดาราเคยที่ไป ตามไล่ล่านักข่าวบันเทิง ฮะ

คือพูดอักษรย่อรู้เลยไปเคาะห้องเลย

ดาราคนนั้นคนหนึ่งนะคุณแม่ปรากฏเขาเขาไป

เป็นชาวต่างชาติอยู่ในห้องอยู่แล้ว

คือเป็นเหมือนโรคจิตแม่ไปตามไล่ล่า
เคยเป็นแฟนกินกับนักร้องด้วย
แล้วก็ไปตามไล่เขาแล้วก็ไปโกรธเขาว่า

วันนั้นที่คุยกันก็ไม่ได้ถามเลยว่ามีผัวหรือเปล่า

แล้วพอเขามีผัวเปิดตัวก็โกรธเขา

บอกไม่ได้พูดชื่อรู้เลยดังมาก

กัญชัยเหรอ เรื่องเรา ไม่ไม่

แปลว่านางมีจิตนิดนะ เริ่ม

ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วนั่นแหละ

ตอนที่เขาโกรธกับนักร้องคนนั้นก็ไปเจอกันที่ผับ

ก็วันนั้นคุณไม่ได้ถามฉันเองว่าฉันมีผัวหรือเปล่า
อะถ้าเกิดเท่ากับถามแล้วไม่บอกคือไม่ได้โกหก

หรือมีแฟนหรือไปเรื่อยวันก็ไม่รู้เหมือนกัน

ยายจี้น้ำแรกแห่งชาติ ฮะ ยายจี้น้ำ
แห่งชาติ เขาพูดอะไรคะ

มันเป็นรายการอะไรก็ไม่รู้อีจุดจุดเนี่ย
เขาบอกว่าอีมดกับอีหนุ่มเนี่ยตีกันทุกสิบวินาที
อ่านข่าวใบเตยป่วยอ่านไปอ่านมา

ไปหยุดที่เรื่องเล่นไพ่ดัมมี่ได้ยังไงวะ

แต่ชอบมากนางบอก ฉันทำรายการเองฉันยังถามเลยว่าทุกเย็นกูมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องท่านผู้ชมหรอก ตอนเย็นๆฉันมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้นี่ ไม่หรอก แต่คนป่วยคนนอนโรงพยาบาลดูพวกเราแล้วสดชื่นนะคะ จริง จริงเวลาพี่ไปโรงพยาบาล จริงเหรอ นี่พี่พูดจริงเหรอ
แล้วแบบมีคนนอนเขาจะเปิดรายการอย่างนี้แหละค่ะดูเพราะว่าเขาไม่เขา
ไม่อยากดูรายการที่แบบเศร้าอะเขาก็จะเลือกรายการพวกเราดูแล้วก็เออเหมือนกับทำให้แล้วถ้าเจอม้าล่ะเธอ เปิดมาแล้วเจอ ม้าก็ต้องซีเรียสหน่อยสิ

เลื้อยจริงคนคนคนผู้ใหญ่สูงอายุคนแก่คนป่วย

เดี๋ยวกลับมาเข้ามาอีกสามสิบวิเอง

ตาโขนชุดประจำชาติไทยนะคะเปิดตัวอย่างอลังการนะคะ
ก็สิ้นสุดการรอคอยนะคะ
น้องที่เป็นน้องฟ้าของเราเนี่ยนะคะ

โดยชุดประจำชาตินี้นะคะจะปรากฏสู่สายตาชาวโลกนะคะ
ในที่รัฐแอตแลนต้านะคะ
ที่จอร์เจียเมืองแอดแลนต้าสหรัฐอเมริกา

แล้วก็ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา
ถึงวัน อาทิตย์ที่แปดธันวา นะคะ อันนิดนึงชุดนี้ทำมาจากขยะ รีไซเคิล ใช่เป็นของที่คนไม่เห็นคุณค่าแล้ว โอเคอะโอเคครับ อ๋อเหรอครับ
แล้วเอามาทำเราก็เลยคิดว่าเราอาจจะได้กวาดคะแนนมาก็ได้

เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีเดี๋ยวแองจี้จะมาเฉลยนะครับพระเอกคนนั้นเป็นใคร

โมงเย็นครับกลับมาเจอใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ
ขอบคุณค่ะ